ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะก็เป็นประเด็นขึ้นมา
หลังจากที่มีการเปิดเผยคลิปเสียงสนทนา
ระหว่างผู้ชายคนนึงพูดคุยกับปลายสายที่ใช้ชื่อว่ารองชาติ
เป็นการที่เจรจาเพื่อตกลงขอรถยนต์คืน
หลังจากที่มีการจับกลุ่มในคดีบางอย่างนะคะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าบทสนทนานี้เชื่อมโยงกับ
ขบวนการขายรถเถื่อนหรือไม่ค่ะ
อยู่กับใครอยู่กับที่รองประทีปนั่นเหรออยู่แค่เนี้ย เอออยู่แค่นี้ได้แค่ได้มาแค่นั้น มันน้อยไปอะพี่งั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้พี่เขาบอกเขาไม่เคลียร์ผมแจ้งความแล้วแล้วกันพี่ผมพูดได้แค่นี้แล้วพี่ปล่อยแล้ว ไม่รู้จะทำไงวะเขาก็ได้มาแค่นั้น จริงๆเขาเขาก็ผิดแหละที่เขาเอารถออกไปอะพี่แล้วการลงเนี่ยอยู่ดี
เขามายึดตรวจสอบรถดับนี่นะกลางทางอย่างนี้ดับวันหนึ่งสองพันคันเขาไม่ตรวจสอบสองพันคันตายเลย
แล้วเขาเอาเอกสารไปทั้งหมด
ไม่ยอมให้ผมถ่ายไม่ยอมให้ผมเก็บไว้
เอารถออกไปโอ้โหผมว่ามันไม่ใช่อะ
นี่ค่ะนี่คือบางตอนที่มีการเอามาลงไว้นะคะ
เอามาลงแล้วก็มีคลิปอื่นอีกสามคลิป
แล้วก็บอกว่าเรียนไปยังภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัด
นนทบุรีให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย
เรื่องนี้โยงไปถึงขบวนการซื้อขายรถเถื่อนค้างไฟแนนซ์

แล้วก็มีการลงบันทึกไว้ที่สพบังใหญ่
และนัดเคลียร์กันในวันพรุ่งนี้คือ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการลงบันทึกประจำวัน
เรื่องของการตรวจรถยึดจริงเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์
โดยตำรวจกองบังคับกองกำกับการสามหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

จากถนนแก้วอินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ขณะเปิดไฟฉุกเฉินช่วงจราจรหนาแน่น
แล้วบอกว่าพอตรวจสอบเอกสารผู้ครอบครอง
ผู้ขับไม่ใช่เจ้าของคนที่เป็นเจ้าของไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยนำรถส่งสภบางใหญ่ขยายผลตรวจสอบนะคะล่าสุดเมื่อบ่ายโมงที่ผ่านมา
ค่ะในวัดอันนี้นามสมมุตินะคะผู้ที่ใช้รถคันนี้มาตรวจสอบรถของกลางที่สภ.บางใหญ่เอาเอกสารจากเจ้าของรถมาขอรับรถคืน
แต่ทำไม่ได้ตำรวจบอกว่าต้องให้เจ้าของรถเป็นคนเอาเอกสารมารับด้วยตัวเอง
ก็ถูกสอบปากคำกว่าหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นในวัดก็รีบเดินทางกลับค่ะ

พร้อมกับหลักฐานการโอนซื้อต่อจากเจ้าของเดิม
มาแสดงว่ามีการซื้อขายกันนะคะส่วนวันที่ถูกตำรวจเรียกตรวจยึด
เป็นเพราะว่ารถเสียแล้วเจ้าหน้าที่ผ่านมาเจอ
ซึ่งเมื่อขอตรวจเอกสารเจ้าของรถก็ไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยึดรถเอาไว้ก่อน
ซึ่งถ้าบุคคลที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถเนี่ยเอาหลักฐานมาแสดง
แล้วไม่พบว่ามีการกระทำความผิดก็สามารถที่จะมารับรถกลับคืนไปได้ค่ะ